คุณผู้ชมคะท้องฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหลือเกินคุณผู้ชมถ้าเกิดบริเวณไหนที่มีฝนตกลงมา

จากการตรวจสอบเราพบว่ายังคงมีหย่อมความร้อนรูปตัว แอล นะคะ
ปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศไทย
ลักษณะแบบนี้ค่ะจะทำให้พอตื่นเช้าขึ้นมา
ฟ้าหลัวครึ้มฝนเหลือเกินค่ะ
แต่ฝนจะลงมาตกในช่วงตั้งแต่หลังบ่ายถึงค่ำเป็นต้นไปค่ะ

วันนี้จะมีฝนเข้ามาตกนะคะ ยี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าเมื่อวานค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งหลังจากที่อากาศร้อนอบอ้าวมาก
พอมีฝนตกลงมาสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
เตือนกันทุกวันก็คือฝนเนี่ยจะมีความรุนแรงนะคะ
มีลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกได้ค่ะ The hot and humid weather will hang on into the weekend. Outbreaks of rain will occur.
ความรุนแรงทุกวันค่ะ